ไปดูเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณลุงวัยหกสิบสองปีค่ะไปนอนเสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมปลายนา
ทีนี้ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
คุณหมอด้วย ลงไปจุดเกิดเหตุไปตรวจสภาพศพหน่อยสิ
ว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีนะไปตรวจสอบเพิ่มเติมได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
คือคุณลุงเนี่ยแกดื่มเหล้าขาวไป
พอดื่มเหล้าขาวไปได้สักพักโรคหืดหอบที่เป็นเนี่ย
อบหืดที่เป็นเนี่ยนะคะกำเริบขึ้นมาแกก็เลยช็อกเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสภเมืองอุดรธานีค่ะพร้อมกับคุณหมอแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ
คนเสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมปลายนาท้ายหมู่บ้านศรีวิลัย
ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณลุงที่เสียชีวิตชื่อว่าคุณลุงปกครองภูโททิพย์อายุหกสิบสองปี
ตอนที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยคุณหมอไปตรวจสอบเนี่ย
สภาพศพของคุณลุงคือนอนตะแคงเสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างเตียงนอนในกระท่อม
สภาพศพนุ่งผ้าขาวม้าเพียงผืนเดียวญาติแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็มาดูศพกันแบบนี้แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะคะแน่นอนว่าเพิ่มเติมแล้ว
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือการต่อสู้
คาดว่าคุณลุงท่านนี้เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพทีนี้เราไปถามคนนี้ค่ะ

ชื่อว่านายประพันธ์สายฮาดอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นเจ้าของกระท่อมที่คุณลุงเนี่ย
คุณลุงปกครองแกตายค่ะ
คุณลุงประพันธ์ท่านนี้บอกว่า
ท่านกับผู้ตายรักกันเหมือนญาติพี่น้อง
โดยตอนสองทุ่มคืนที่ผ่านมา
คุณลุงปกครองผู้ตายเนี่ยขี่
รถมอเตอร์ไซค์มาหาที่กระท่อมมาพร้อมกับเหล้าขาวครึ่งขวดเล็กมานั่งดื่มมานั่งกินด้วยกันบอกว่าแก้เมื่อยนิดหน่อยเพราะเพิ่งจะกลับมาจากรับจ้างเกี่ยวข้าว
ระหว่างนั้นเองค่ะผู้ตายมีอาการคือลักษณะ

ลักษณะของผู้ตายคือสะอึกอึกอึกอย่างนี้
หลายครั้งค่ะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยดื่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวค่ะคุณลุงประพันธ์ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์
บอกภรรยาแล้วก็ลูกชายของผู้ตายบอกว่าให้ช่วยมารับกลับหน่อย
เพราะกระท่อมปลายนากับบ้านของผู้ตายห่างกันเพียงห้าร้อยเมตร
ตอนนั้นคุณลุงประพันธ์คิดว่าผู้ตายเนี่ยเมาเหล้าตามปกติไม่ได้คิดอะไร
แต่ภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเมาก็ให้นอนตรงนั้นเลย
กระท่อมปลายนากับลุงประพันธ์ไปเลยสุดท้ายก็นอนพักที่กระท่อมจริงค่ะ
แต่ปรากฏว่า รุ่งเช้าเนี่ยมาพบว่าลุงปกครองเนี่ย
แกนอนเสียชีวิตอยู่แล้วนะคะด้านล่างข้างเตียงอะค่ะ หลายครั้งอยู่ ตอนหลายครั้งผมไปกลับไปบอกเมียมาเห็นแต่นอนป่องห้องอยู่สิก็ผมก็เลย บ่ปลูกบ่ยังก็อ๋อนอน แต่ตัวผมก็เลยว่าคนเมาก็เลยปล่อยทุ่มสองทุ่มเรามาหาผมผมก็กำลังเข้ามาจาก จากทำงานจากวัดผมมากับมาเนี่ยรถจักรยานผมมาเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามผมหลังมาผมว่ามัอืมอืม อืม จักโมง นผู้ใดมา บ่แม่นหมูเป็นรุ่นน้องผมเหรอ เป็นหมู่กันบ่ครับ โอ้มากินเหล้านำ
อันนี้ฟังจากปากเพื่อนผู้ตายแล้วทีนี้มาฟังจากปากภรรยาของผู้ตายบ้าง
คือภรรยาบอกว่าสามีเป็นคนชอบดื่มเหล้าชอบดื่มมาก

นิสัยเลยค่ะทุกเช้าทุกเย็น
แล้วคุณลุงผู้ตายมีโรคประจำตัวคือโรคหืดหอบ
ต้องคอยพ่นยาหากมีอาการหายใจไม่ออก
หมอก็เคยนะหมอเคยเตือนเคยห้ามบอกว่าไม่ให้ดื่มเหล้า
เพราะอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
แต่ถามว่าฟังไหม ผู้ตายไม่ฟังค่ะไม่เชื่อด้วย
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยยอมพ่นยาตามที่หมอนัดหมอสั่งนะคะ
ทุกครั้งเวลาเมาก็จะมีพฤติกรรมคือหาเรื่องทะเลาะทำร้ายร่างกาย
เมียเล่าให้ฟังแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
ก่อนสามีจะตายคุณผู้ชมค่ะ
ภรรยาเล่าบอกว่ามันมีลางบอกเหตุนะ
เพราะว่าหมาที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยทั้งเห่าทั้งหอนสองคืนติดต่อกัน
ก็เลยทำให้ลูกกับตนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่คาดคิดหรอกนะคะว่าไอ้ลักษณะการเห่าของหมาเนี่ย
เป็นลางบอกเหตุว่าผัวตัวเองจะตายนะ ใช่กับว่า ไม่ต้องขึ้นไปดอกแม่ให้ขึ้นไปแล้วสิตีเจ้า บ่มีผู้ช่วยได้ภาษาพ่อใหญ่พันธุ์แล้วก็บ่มีแห้ง อืม อืม เออ เมื่อคืนมีลางสังหรณ์หยังบ่ มีลางสังหรณ์อิหยังบ่ ลางสังหรณ์ หึ มีแต่หมาละเฮา
บ่ หมา เออหมาเห่าหมาหอนบ่ โดนบ่ เมื่อเราสิตาย ก่อนเราสิตาย จ้ะ โอ้ยเฮาอ้อมบ้านเลย หนูว่ามันขี่กับม้วย หนูก็ลูกมาเบิงมันเฮาอีหยัง โอ้ โอ้
เห่าก่อนนั่นก่อนเมื่อเราสิเสีย อืมคือเป็นร่างเนาะถ้าบ้านบ้านเฮา เชื่อ เห่า สองคืน ญาติญาติก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
กู้ภัยแล้วก็คุณหมอเขาก็เลยมีการมอบศพให้ญาติเนี่ยกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ